เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตเรียนสื่อมวลชนก่อนนะครับ นะครับ
ผมจะ ดูบ้านหลังเนี้ยนะ
คนก่อนแค่นั้นพอ นะครับ เขาเข้าใจตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำข่าวหรืออะไรอยู่ด้านหน้าหรืออะไรเนี่ยนะครับได้ นะครับ ขอบคุณนะครับ
บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้เป็นอะไร ว่าขนของเข้าไปในบ้าน อ่าอันนี้
อันนี้จากการ สืบสวน นะครับ แล้วก็การรายงานของฝ่ายสืบสวนเนี่ยนะครับ โดยที่พยานเนี่ย
หลังจากที่ได้มีการขนย้ายเนี่ยได้นำของเข้าไปเก็บไว้ในบ้านฝั่งตรงข้าม

ผม เอ เอไปประชุม
ซี โอ พี ดี ใช่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสื่อหลบเลยนะครับ
มาอยู่หลังผมเลยครับครับผม นะครับยังยังไม่เข้านะครับ นะครับ
วันนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ได้ทำความจริงให้ปรากฏนะครับในส่วนเรื่องของ ของกลาง
ที่เป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกับบ่อนการพนัน นะฮะเป็นต้นเหตุตัวนี้
หาตัวผู้เกี่ยวข้องนะครับที่มี ส่วนร่วมนะครับในการกระทำความผิดนะครับจนทราบนะครับถึงแหล่งที่
บ้านเลขที่นี้นะครับซึ่งอยู่ตรงข้าม
พบ ฮาร์ดดิสก์นะครับจำนวนสามตัว
พบโต๊ะการพนันจำนวนหกโต๊ะนะครับ
พบเก้าอี้นะครับการพนันจำนวน สิบแปด ตัว
พบชิดการพนันสำหรับการเล่นจำนวนสองถุง
เบื้องต้นเนี่ยนับได้ ห้าร้อยกว่าชิ้นนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งถุงนะครับ

พบกล้องวงจรปิดจำนวนแปดตัว
ถาดวางชิปจำนวนหก หกชิ้นนะครับ
ไพ่นะครับ จำนวนแปดโหลเก้าสิบหกสำรับ
ในส่วนนี้นะครับก็จะทำการตรวจยึดและอายัด

เพราะว่าทางฝ่ายสืบสวนจะต้องไปขยายผล
ในส่วนของของกลางอื่นๆนะครับที่ยังไม่ปรากฏในนี้

จะต้องสอบปากคำนะครับผู้เกี่ยวข้องรายนี้
ว่ามีส่วนร่วมหรือรู้เห็นอย่างไร

นะครับผมขออนุญาต ไม่ตอบคำถามนะครับขอบคุณครับ

วนต่อไปเนี่ยจะเกี่ยวข้องถึงการกระทำความผิดอย่างไรนะครับเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนครับ
เอาของหนักขึ้นก่อน เดี๋ยวเอานั่งขึ้นก่อนดีกว่ามั้ง เอาไหม วางวาง เอาไว้ เอาไว้ตัวนึง
ขอรายงานครับ เอาอะไรขึ้นก่อนนี่เหรอ
ผู้นำที่ว่า
วางวางไปด้านโน้นได้ไหม ยกหน่อยยกหน่อย